ที่เรียกอยู่แบบนี้ตลอดมันก็คอแห้ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่พักเที่ยงกินข้าวแล้วเดี๋ยวพี่รอ
พี่เรียกอยู่แบบนี้ตลอดมันก็คอแห้ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่พักเที่ยงกินข้าวแล้วเดี๋ยวพี่รอ
อยู่ข้างหน้านะน้องนะ โทรมาก็ได้ถ้าไม่กล้าออกมาโทรมาโทรมา

เปิดตัวนะคะคุณน้องมาคุยกันคุณน้อง
เพื่อนรับทราบ
เพื่อนรับทราบ
เพื่อนรับทราบ
เพื่อนรับทราบ
เพื่อนรับทราบ
ประตูนะคะคุณน้อ
มาคุยค่ะคุณน้อง
กูรอมึงจ้า
มึงนอนให้สบายใจไปเลยเปิดพัดลมให้ด้วย
ไปเลย กินข้าวก็กามันกามันไข่ให้มันไปเลย
เพื่อนรับทราบ
เพื่อนรับทราบ
เพื่อนรับทราบ
เพื่อนรับทราบ
เพื่อนรับทราบ
เพื่อนรับทราบ
เพื่อนรับทราบ
เพื่อนรับทราบ
เพื่อนรับทราบ
เนาะเราก็สงสารเนาะกลายเป็นว่าน้องก็มา
ไม่อยากเนาะขังลูกไว้ในบ้านไม่ได้ยินเสียงไม่ใช่กุมาร
นี่ตอนแรกคิดว่าเป็นโซฟาเก่า ไม่ใช่หรอก
อ๋อแล้วก็ใช้แล้วก็เงียบไป ก็เลยถามก็เขาก็
เพื่อนรับทราบ
เพื่อนรับทราบ
เพื่อนรับทราบ
เพื่อนรับทราบ
เพื่อนรับทราบ

กลับมานี่
กลับมานี่
โปรดติดตามตอนต่อไป